ต่างหลั่งไหลมาที่พระบรมมหาราชวัง
จะเป็นประชาชนธรรมดาก็ดี
กลุ่มคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงต่าง

หลายคนก็หลั่งไหลมาเพื่อที่ต้องการจะ
ถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
หนึ่งในนั้นก็คือครอบครัวชินวัฒน์นะคะ
ก็เดินทางมาแล้วก็บอกด้วยว่า
นายทักษิณชินวัตรเองก็ฝากน้อมถวายบังคมมาค่ะ

รวมทั้งนางพินทองทาคุณากรวงและสามีนายณัฐพงศ์คุณากรวง
ร่วมเดินทางมายังศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง
เพื่อถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
และลงนามถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยนางสาวแพทองธารบอกว่าตั้งใจมาเป็นตัวแทนของครอบครัวชินวัตรค่ะ
เจ็ดโมงเช้าอะนะคะแล้วก็
เห็นทุกคนมาถวายนะคะดอกไม้แล้วก็จุดเทียนอะไรอย่างนี้กัน
แล้วก็เพราะเอิญพี่เอมก็ท้องประมาณเจ็ดเดือนแล้วค่ะ
เราก็เลยพยายามเลือกเวลามาตอนเช้าหน่อยอะไรอย่างนี้
ก็เดินตั้งแต่ตรงศาลหลักเมืองมาเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็ตั้งใจตั้งใจจริงนะคะ มาเป็นตัวแทนครอบครัวด้วย
ก็พยายามว่างตอนไหนก็มา
ส่วนทางด้านของนางพินทองทาก็บอกนะคะว่าถึงแม้ตัวเองจะตั้งท้องได้เจ็ดเดือน
แต่ก็ตั้งใจที่จะมาด้วยตัวเองเพราะว่าความรู้สึกก็ไม่ได้ต่างจากคนไทย
ที่มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ค่ะ
ก็โอเคค่ะความจริงแล้วอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่ง
แล้วก็อยากจะรู้สึกว่าเราทำทำได้แค่ไหนเราก็ตั้งใจทำเต็มที่
เราอยากจะมาไหว้ด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงแม้ว่าก็ก็สู้
ก็อยากให้ ทุกคน ให้กำลังใจทุกคนนะคะ
เพราะว่ารู้ว่าตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่คนไทยทุกคนก็คงรู้สึกไม่ต่างกัน
เมื่อถามถึงคุณพ่อหรือว่านายทักษิณชินวัฒน์นะคะ
ว่ามีการพูดคุยกันยังไงบ้าง นางสาวแพทองธารลูกสาวคนเล็ก
ก็บอกว่าได้คุยกันตลอดคุณพ่อเองเสียใจมาก
และฝากน้อมถวายบังคมมาด้วยแต่เพราะว่าตัวอยู่ไกล
ไม่สามารถมาได้ด้วยตัวเองก็ฝากให้กำลังใจคนไทยทุกคนมาด้วยค่ะ